เพราะว่ามีชาวประมงไปพบเจอจอราเข้
อันนี้อยู่ในแม่น้ำออกเข้าไป
อยู่ในทะเลชายฝั่งบ้านสปอมอำเภอเมืองที่จังหวัดนราธิวาส
อันนี้คือครั้งแรกที่ชาวประมงพบเห็น

หลังจากนั้นนะจราเข้ตัวนี้ที่เขาบอกว่าน่าจะยาวประมาณสามเมตร
มันไปโผล่ที่หาดนาราทัศน์ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ

แล้วมันก็หายไปใต้น้ำ
จากนั้นมันไปโผล่อีกครั้งที่บริเวณประตูระบายน้ำบางนาราตอนบน
หรือว่าโครงการพัฒนารุ่มน้ำบางนาบรา

ซึ่งห่างจากชายหาดนราทัศน์ประมาณ สี่ กิโลเมตร
โอ้โหตอนนี้ทางจังหวัดนะคุณ
เพราะว่าประชาชนภาวะไม่กล้าลงเล่นน้ำแล้วนะครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่สำนักงานประมงจังหวัดนราธิวาส
แล้วก็นายนิคมสุขสวัสดิ์เจ้าหน้าที่ชุดไกรทองลุ่มน้ำตาปี
ศูนย์ป้องกันประมงน้ำจืดภาคใต้จังหวัดสุราธานี
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้วางแผน
จับจอราเข้ตัวนี้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน
เป็นเวลาสองวันเต็มมาแล้วนะคุณ
ปรากฏว่ายังไม่สามารถจับจอราเข้ตัวนี้ได้
เนื่องจากจอราเข้ที่ถูกไล่ล่ามีอาการตื่น
แล้วก็ด้วยสัญชาติยานการหนีแหละครับ
จราเข้ก็โผล่มาบ้าง
แต่ก็มุดลงใต้น้ำเป็นเวลานาน
และมีการแอบโผล่ขึ้นมาบริเวณตามริมฝั่งอยู่บ้าง
ซึ่งประชาชนชาวประมงรวมถึงทางเจ้าหน้าที่
ก็ยังเห็นอยู่แต่ไม่สามารถจับได้นะครับ
เรื่องนี้รักษาราชการแทนประมงจังหวัดนราธิวาส

เป็นจราเข้น้ำเข็มค่อนข้างจะตัวใหญ่

อุปสรรคสำคัญในการจับเขาก็คือพื้นที่มันกว้าง
จึงต้องปรับแผนการใช้คนแล้วก็เครื่องมือที่มากกว่าเดิม

บีบพื้นที่ให้จราเข้ว่ายน้ำเข้าหาฝั่งซะ
แต่มั่นใจนะครับว่าไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่
ในการจับจอราเข้ตัวนี้อย่างแน่นอน

เพราะว่าแววตาของจราเข้มันจะสะท้อนแสงแล้วเห็นได้ชัด

นะครับการไล่ล่าจอราเข้ในแม่น้ำบางนาราครั้งนี้

หอบลูกจูงหลานเดินทางมาเฝ้าสังเกตการณ์
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กันอย่างมากนะครับ

เหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักตากอากาศแห่งใหม่
ของชาวจังหวัดนราธิวาส
หลายคนเมื่อได้เห็นจราเข้โผล่ขึ้นผิวน้ำ
ก็เฮ้มันมาแล้วโผล่มาแล้ว
ก็ลุ้นให้เจ้าหน้าที่สามารถจับได้
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพไว้
เป็นที่ระลึกด้วยเหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจริง

แล้วก็มั่นใจในฝีมือของไกรทองนั่นเองนะครับ